ชื่อของเชกูวาร่ายังคงเป็นที่กล่าวขานของคนทั่วโลกในปัจจุบัน
ทั้งจากตำนานในฐานะนักปฏิวัติฝ่ายสังคมนิยมคนสำคัญของอเมริกาใต้นะครับ
หรือว่าอย่างน้อยก็มีการรู้จักผ่านภาพถ่ายโปสเตอร์
หรือว่าสื่อวัฒนธรรมป๊อปต่าง
วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันครบรอบ ห้าสิบ ปี การจากไปของเชกูวาร่า
ซึ่งเขายังคงเป็นที่รำลึกจดจำของชาวคิวบาในฐานะวีรบุรุษนักปฏิวัติคนสำคัญ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
นี่คือภาพของชาวคิวบาที่ออกมาร่วมลำลึกในโอกาสครบรอบ ห้าสิบ ปีการเสียชีวิตของเชกูวารา
หนึ่งในผู้นำการปฏิวัติคนสำคัญของคิวบาเมื่อวานนี้ ที่อนุสรณ์สถานของเขาในเมืองซานตาคารา
เมืองที่กองกำลังภายใต้การนำของเชและฟิเดลคาสโตรปลดปล่อยเมื่อเกือบ หกสิบ ปีที่แล้ว
ในการโค้นล้มในพลฟูเกนซิโอบาติสตาอดีตผู้นำเผด็จการของคิวบา
ของรัฐบาลคิวบาร์เข้าร่วมพิธีรำลึก
มิเกล ดีแอสคาเนล รองประธานาธิบดีคิวบา
คาดว่าจะถูกวางตัวให้ขึ้นเป็นผู้นำคิวบาร์คนต่อไป
กล่าวสุนทรพจน์รำลึกถึงกุวาร่า
โดยยกย่องว่าภาพลักษณ์พลังและอิทธิพลของเขา
ได้แพร่ขยายไปทั่วโลก
คือตัวอย่างของการเป็นคนที่ดีเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาเป็น
กลายมาเป็นสัญลักษณ์ของนักปฏิวัติฝ่ายซ้าย
รวมถึงสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมต่อต้าน
และการต่อสู้กับความไม่เป็นธรรมในสังคม
การเดินทางทั่วอเมริกาใต้ของเขาในช่วงเป็นนักศึกษา
ที่ทำให้เขาได้พบเห็นความยากจน

และการที่ประธานาธิบดีซึ่งดำเนินนโยบายฝ่ายซ้ายของกัวเตมาลา
หล่อล้อมแนวคิดทางการเมืองของกัวร่า
สิ่งที่เขาปรารถนาคือการโค้นล้มการขูดรีด
หาประโยชน์จากอเมริกาใต้โดยทุนนิยมสหรัฐอเมริกา
กูวาร่าได้พบกับฟิเดล คาสโตรในเม็กซิโก
และเข้าร่วมเป็นผู้ช่วยคนสำคัญของคาสโตร
ในการปฏิวัติคิวบาให้กลายเป็นรัฐสังคมนิยม
ภายหลังแนวคิดนี้ได้มีอิทธิพลต่อผู้นำฝ่ายซ้าย

เช่นอดีตประธานาธิบดีฮูโกชาเวสของเวเนซุเอลา
ในช่วงต้นของการปกครองคิวบาร์โดยคาสโตร
กัวร่าได้รับแต่งตั้งเป็นผู้ว่าการธนาคารแห่งคิวบา
และรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรม
กัวร่าเป็นที่นิยมจากการทำงานหนัก สมถะ
และการอุทิศตัวให้กับงานอาสาที่ไม่ได้รับเงิน
เช่นงานกรรมกรก่อสร้างและงานในไร่อ้อย
ปีหลังการปฏิวัติกัวร่าเดินทางออกจากคิวบาร์
เพื่อเผยแพร่แนวคิดการปฏิวัติตามลัทธิมาร์กซ์
ปี สองพันห้าร้อยเก้า เขาเริ่มการต่อต้านสหรัฐ
ด้วยวิธีการแบบกองโจรในป่าทางภาคตะวันออกของโบลิเวีย
แต่เมื่อวันที่ แปด ตุลาคมปี สองพัน
และถูกประหารชีวิตในวันต่อมาที่อาคารเรียนแห่งหนึ่ง
ก่อนจะถูกฝังในที่ที่ไม่เปิดเผย
จนกระทั่ง สามสิบ ปีให้หลัง ที่ฝังศพของเขาจึงถูกค้นพบ
ร่างของเขาจึงถูกส่งกลับไปฝังอย่างสมเกียรติที่คิวบา
และถึงแม้การจากไปของเขาจะผ่านมาแล้ว ห้าสิบ ปี
แต่ภาพของเชกัวร่ายังคงปรากฏอยู่ทุกแห่งในคิวบาร์
ตั้งแต่ธนบัตรไปจนถึงป้ายโฆษณา
และกลายเป็นบุคคลที่ถูกจดจำได้มากที่สุดของอเมริกาใต้
แม้จะถูกวิจารณ์จากผู้ที่ไม่นิยมชมชอบว่าโหดร้ายป่าเถื่อน
แต่ในสายตาของผู้ชื่นชม เชกูวาร่าคือวีรบุรุษนักปฏิวัติ
ในคิวบาร์ชีวิตของกุวาร่าเป็นส่วนหนึ่งของแบบเรียน
ที่เด็กถูกปลูกฝังให้เหมือนเช
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน